ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยกันเลยดีกว่า
ไปกันหลายที่หลายทางเลยนะคุณนะ
โอ้โห พี่แต่ละ คนเนี่ยฟิตจริงๆเลย โอ้โ ห
เอวดีเวียงดีตีอะไรครับอยู่

สนุกสนานทั้งคนเล่นทั้งกองเชียร์

เอ๊ะทำไมเขาตีก๊อฟแล้วไม้ก๊อฟทำไม
มันหายากหรือมันยังไงคุณสุดสกุล
ตีก๊อฟแบบพื้นบ้านเอาอุปกรณ์เท่าที่มีก็สนุกสนานกันได้
สมัครสมานสามัคคีเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนเชียร์มากมายนะฮะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ส่วนราชการอำเภอสัตหีบ สิบสอง หน่วยเข้ามารวมตัวกันตรงนี้คุณ
เป็นการสร้างความรักความสามัคคีส่งเสริมสุขภาพให้กับบุคลากรของหน่วยงานราชการ
ข้าราชการจะได้ฟิตปังเพื่อทำงานเพื่อประชาชนกันต่อไป
ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้แล้วเรามาเติมความแซ่บความซีดความจี๊ดความจาดให้ชีวิตกันหน่อยดีไหมคะ

แล้วยำนี้ราคาถูกคุณผู้ชมยำสวนกระแสเศรษฐกิจมาก
คุณคิดดูสิพริกก็แพงมะนาวก็แพงแต่ยำร้านนี้ขายยี่สิบบาท

เดี๋ยวไปได้เลยนะที่นี่เดี๋ยวดูไซส์คือกินพอแบบว่าพอกรุบกริบ
นี่ค่ะสั่งหลายจานก็ได้มียำปูม้ายำแซลมอนยำหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์
กุ้งสดเมนูทะเลอื่นอีกเพียบเลยค่ะ
โอ้โหนี่กุ้งอะคุณเมื่อกี้นี่ปูเป็นตัว

พูดไม่ผิด แน่นอนแล้วมีโปรพิเศษด้วยนะ ครับ
เกิดใครสั่งเมนูยำปกติเนี่ยจานละเก้าสิบห้าบาทขึ้นไปเนี่ยแถมฟรีอีกหนึ่งจานด้วยค่ะ

ใช่ยิ่งช่วงนี้นี่คุณนี่คืออะไรรู้ไหม
อันนี้เป็นออริกาโนแต่มันเป็นออริกาโนกัญชา

ใช่เอาไว้โรยอันนี้เผื่อใครอยากอยากลองดูก็ได้เหมือนกันค่ะ
แหมพูดเมนูพูดราคาพูดโปรเด็ดมาเยอะแล้วยังไม่บอกร้านเลย
ยำเสือใหญ่ส้มตำเสือโครงค่ะ
อยู่ใกล้กับโรงแรมเทพนครที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มเขาหยุดวันเดียวต่อสัปดาห์คือวันพุธ
ขายได้ยังไงคุณ ยี่สิบ บาทเองนะ ถึงบอก
อันนี้ผมชอบเลยนะคุณนะบางทีเราไปกินยำแค่คนสองคน

ไม่ต้องสั่งยำอันหนึ่งจานใหญ่แต่นี่
พี่ครับสองคนนี้มาเต็มโต๊ะเลยครับ
โอ้โหนี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบนี่
กินหลายอย่างก็สั่งคนละยำ
ต้องพูดให้ดีนะคนละยำ
อย่าพูดผิดด้วยนะรอเรือรอลิงห้ามพูดผิดนะ
คุณผู้ชมฮะจากยำไปกินผลไม้กันต่อ

ชี้อยากได้ลูกไหนได้แน่
ได้เนี่ยเอาทุเรียนลูกนู้นนู้นนู้นนู้น นู้น นี่เดี๋ยวเขาเก็บแล้วก็โยนลงมาให้ ครับคุณไม่ต้องไปรับเองคุณไม่ต้องไปรับเองนะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ อุ้ย อุ้ย คือ ถ้าเกิดสดกว่านี้ต้องปลูกเองแล้วนะ
พอได้แล้วก็มาปอกให้ท่านกินนะฮะ
เพราะนี่ผลไม้สดไปเลือกได้จากต้นเลย
จากทุเรียนแล้วยังมีเงาะมีมังคุดตัดสดใหม่
วางขายหน้าสวนเด็ดกินสดแบบสไตล์บุฟเฟ่

คือไม่อิ่มไม่ต้องออกจากสวนเลย

อยู่ไปเถอะเดินวนสวนอยู่แบบนี้

นี่บอกก่อนว่าถ้าใครไปต้องไปที่ไหน
ไปที่สวนลุงอ้วนหมู่ที่แปดที่บ้านซับป่าพลูที่ตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะฮะอ่า

อย่างที่บอกไปทุเรียนโลละร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
เงาะโรงเรียนหวานล่อนอร่อยกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
มังคุดอีกโลละสามสิบห้าบาทโอ้ซื้อเป็นของฝากเอาไปกินเองอร่อยอร่อยนี่
พี่เขาถอดหน้ากากกินเงาะอร่อยค่ะ
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
แปดเก้า นะฮะ สองเจ็ดสอง สองศูนย์หกอ๋อขอไปตกไปเลขหนึ่งเดี๋ยวโทรไปไม่ติด ค่ะ ค่ะ
โทรไปได้เลยกริ้งกลางสวนลุงอ้วนใช่ไหมเดี๋ยวจะไปกินแบบนี้

คุณดูสิเนื้อแบบฟูมากเลยอะ

จะพาไปทานอาหารทะเล คราวนี้สดของจริงค่ะ พาไปที่ระยองสดอยู่ที่ทะเลนั่นแหละ
เอามาไม่ต้องผ่านกรรมวิธีอะไรเลยกินแบบสด
เดี๋ยวแล้วจะไปตรงไหนดีเนี่ย
แต่ทะเลเนี่ยอ่าเห็นอุปกรณ์แล้ว ใช่
อุปกรณ์นี้คืออุปกรณ์การหาเพลียงทะเลค่ะ

แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยอะไรอะเพรียงทะเลฉันไม่รู้จักฉันไม่เคย
คุณผู้ชมเพลียงทะเลลักษณะมันจะเอามันจะเหมือนกับแบบเหมือนกับแบบเหมือนเป็นหนอน

ให้ผ่าลำตัวนะเอาข้างในออกมา

พอออกมาเสร็จแล้วปุ๊บล้างน้ำสะอาด

แล้วเมื่อกี้เห็นพี่เสื้อสีเหลืองนักท่องเที่ยวเนี่ย อ่าขุดเองเจอ เองเฉือน เองล้างเองกินเลย ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกต้องรสชาติมันจะกรุบๆหน่อยหรือบางคนบอกว่าใจยังไม่กล้าพอยังไม่กล้ากินสดเอาไปทำอาหารได้ค่ะ

ตำส้มระกำเปรี้ยวเนี่ยอุ๊ยอร่อยค่ะ
นี่เขาขายนะเวลาเขาขายส่งขายส่งริมหาด

ใช่ นี่แหละ
ทั้งหมดคือเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยนะครับ
มีแบบนี้ให้คุณผู้ชมติดตามเป็นประจำนะฮะ
จะได้รู้ว่าบ้านเมืองของเรามีอะไรดีเยอะเลย